สู่ในเรื่องของการเพิกถอนตัว ใบหรือว่าเลขสารบบอาหาร สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถ้าใครเป็นคนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียตลอดเวลาจะเห็นข่าวนี้นะคะ
เห็นมาตั้งนานแล้วเห็นมาตั้งแต่เรายังนัวกันเรื่องหวยสามสิบล้านค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ที่เห็นจะเป็นเพจยักษ์ใหญ่หน่อยนะคะที่ออกมากระพือเรื่องนี้หนักแล้วตัวเองก็โดนโดนฟ้องด้วยเนี่ย
ก็คืออีจ๋าค่ะ อีจ๋าที่เราเรียกคือเป็นหมอนะคะคุณผู้ชมเพจดราม่าแอดดิกค่ะ
แต่จริงแล้วเขาช่วยกันหลายเพจเหมือนกันนะคะหรือแม้กระทั่งเพจดอกจิกนะคะ
ที่เราบอกว่าก็มีการช่วยกันกระพือข่าวเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็หลายต่อหลายเพจพูดถึงข่าวนี้
แต่ว่าตอนนั้นเรายังคุยกันเรื่องหวยสามสิบล้านอยู่มันจะงวดอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายข่าวนี้ต้องกลับขึ้นมาค่ะเพราะว่าผู้เสียหายมีจำนวนมาก
แล้วก็มูลค่าความเสียหายโดนกันไปแต่ละคนเดือดร้อนค่ะคุณผู้ชม
อย่างกับแชร์ลูกโซ่เลยค่ะคือเดือดร้อนกันหมด
ถามว่าตอนขายได้รวยจริงไหมรวยต้องยอมรับรวยจริงได้เงินจริงขายดีจริงๆค่ะแต่พอ
แต่พอเรื่องราวมันเปิดออกมาแล้วอ้าวไม่ได้ออยอ้าวสวมเลขออยอ้าว
ฉลากก็ผิดอ้าวคือพออ้าวกันทั้งหมดเนี่ยคือมันถล่มหมดแล้วนะคะ
เรียกว่าถล่มหมดแล้วในขณะที่คนซึ่งอยู่ในฐานะเจ้าของ
แล้วก็เป็นผู้บริหารของผลิตภัณฑ์ต่างเนี่ยนะคะ
ก็ออกมาก็เป็นการโต้กันในโซเชียลมีเดียค่อนข้าง
แซ่บลืมเลยค่ะคุณผู้ชม
ในโซเชียลมีเดียเพราะมันไม่มีกรอบอะไรใช่ไหมคะ
ทีนี้พอมันเป็นคดีขึ้นมาข่าวกระแสหลักก็ต้องเล่นค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้ก็ผ่านมือทนายรณรงค์แก้วเพชรไปถึงกองปราบ
ให้กองปราบช่วยทำและอันนี้ขอบอกตรงนะคะ
บุคลิกแม่ค้าออนไลน์แต่ละคนเขาไม่ยอมนะคะ
เขากว่าจะขายได้กว่าจะสร้างฐานลูกค้า
แล้วกว่าจะได้เงินมาแล้วอ้าวเฮ้ยมีทั้งรับมาขาย
และมีทั้งจ้างบริษัทนี้ผลิต
วันนี้รายการเราจัดเรื่องนี้เนี่ย
ทางผู้บริหารของบริษัทที่ว่านี้ทราบเรื่องนะคะ
เราขอโฟนอินแต่ว่าปฏิเสธบอกว่ายุ่ง
กำลังประชุมกันอยู่จะมีการแถลงข่าวทีเดียว

วันนี้สี่ท่านจะคุยกันกับดิฉัน
ท่านแรกทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่าย

อีกสามคนขอเอาเป็นชื่อเล่นนะคะเดี๋ยวขึ้นชื่อจริงเต็มให้
คือคุณติ๊กคุณเกดแล้วก็คุณอีฟ

เห็นมาระยะหนึ่งแล้วนะ
เห็นโอ้ยไฟกันยับเลยยิ้มหวานทุกคนเลย
ที่ยิ้มหวานทุกคนนี่ศูนย์ไปเยอะนะคะ

แต่ต้องยอมรับว่าคือก็ต้องยอม

ทุกตัวดิฉันบอกน้องบอกเอาขึ้นมาเลยค่ะก็โชว์ไปเลย

พอขายไม่ได้แล้วมันผิด
นี่แหละถึงจะไม่ยอมแล้วก็เอาเรื่องกัน

ทำไมมาถึงทนายรณรงค์เห็นตอนแรกไฟ่
มีเพจดอกจิกเนอะที่เป็นหลักใช่ไหมคะ
จ๋านี่ก็โดนเขาฟ้องไปเหมือนกันใช่ไหม

เขาหาทนายช่วยทำ

ไม่รู้แต่สุดท้ายก็คือบอกช่วยหน่อย

ไปสคบเราก็นั่งดู
ทำไมผู้เสียหายมันมันเสียหายแบบแป

คือแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ไม่ส่วนใหญ่เนี่ย
มีทั้งใช้แต่ส่วนมากจะเป็นตัวแทน
กับสั่งสินค้าของที่นี่ผลิต

สินค้าที่ได้มาออยมันสวม
นั่นคือมันเป็นสินค้าที่ขายไม่ได้

เมื่อวานใช่ไหมฮะ เอาตอนนี้ที่รับ
ที่รวมกลุ่มกันอยู่แล้วอยู่กับทนายเนี่ยตอนนี้กี่คน?

มามาเซ็นเอกสารปุ๊บบางคนเขาออกเดินออกไปจากตรงนั้นเพราะมันแคบ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อหมายถึงแต่ถ้ารวมว่า
คนมาถึงไหมถึง เฉพาะเมื่อวานที่มาแสดงตัวที่กองปราบปราม มีทั้งจำนวนคนแล้วเอกสารเนี่ยประมาณห้าร้อยเอาตัวเลขแบบนี้บวกลบนิดหน่อย แต่ที่คาดว่าจะมีเสียหายมากกว่านี้แหง่ถูกไหมคะต้องเยอะกว่านี้ ครับครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีลูกทีมที่ถามเมื่อวานเนี่ยน้อยสุดก็คือมีทีมละเกือบสองร้อยคน บางคนที่มาเนี่ยมาข้างหลัง

แล้วเมื่อวานมี ห้าร้อย คนที่มา ลักษณะที่ทนายเอกบอกแปลกๆคือว่าส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยเป็นแม่ค้า ไม่ใช่ไม่ใช่คนใช้ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมเพราะถ้าที่ผ่านมาเราอาจจะคุ้นๆว่าส่วนใหญ่เป็นคนใช้ผลิตภัณฑ์แล้วบอกมันไม่เห็นดีอย่างที่สรรพคุณบอกเลยค่ะก็มาร้องไม่ว่าจะเป็นสคบร้องอย. ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ครับใช่ครับมันจะเป็นคนใช้ของอันนี้
แล้วคนขายมีสองแบบ คือเอาสินค้าที่บริษัทนี้เจ้านี้ผลิตเลยขาย ขายแล้วก็เป็นเหมือนกับแบบเป็นชั้นลงมานะ กระจายกันขายเป็นทีมใช่ไหมคะ กับอีกแบบคือเขามีแบรนด์ของเขาเองแล้วจ้างบริษัทนี้ผลิตไปขายเอง ครับ ครับ ครับครับ ครับ
วันนี้มาครบ ครับ เอาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ สวัสดีค่ะ
ฝั่งนี้เตรียมของมาเต็มเลยจะโชว์ให้ดูว่าพี่คะทุกอย่างที่อยู่บนหน้าหนูนี้ขายไม่ได้แล้วค่ะ
ขายไม่ได้ค่ะ ก็คือทีแรก ยังไงคะติ๊ก ติ๊กเอาบุคลิกปกติติ๊กเลยติ๊กไม่ต้องเรียบร้อยเอาที่ติ๊กรู้
มันขายไม่ได้อะพี่คือของมันผิดจะให้ขายยังไงเขาประกาศออกทุกสื่อทุกช่อง
แล้วก็คนก็โทรมาถามคนก็ด่าก็มีเพื่อนด่าก็มีว่าเฮ้ยขายได้ไง
ก็ยังไม่เชื่อแรกมีข่าวก็ยังไปปกป้องปกป้องเขาปกป้อง
พอไม่ไหวขายไม่ได้ของกองเต็มบ้านลูกทีมข้างล่างเริ่มเรียกร้องพี่หนูขายไม่ได้
ขายไม่ได้ซื้อคืนไหมตามที่เคยบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่สอบถามไปทาง ทาง dealer ก่อน
ก็ได้รับคำตอบว่าขายได้นะคะพี่ใครบอกขายไม่ได้ผิดแค่บางตัว
มันจะผิดแค่บางตัวได้ไงพี่ดูสื่อมาทุกตัวที่เป็นฉลากของเขาผิดหมด
เพราะมันไม่มีโรงงานที่แท้จริงก็คือสวมฉลาก
ซึ่งมันไม่ใช่มันขายไม่ได้เป็นการโฆษณาเกินจริงแล้วก็บริษัทเหมือนกัน
ชื่อบริษัทที่ผลิตให้ในในเว็บไซต์ของออยที่เช็ค
พี่ถามแล้วจะเดือดขึ้นไหม จะเดือดอีกเนอะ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

แบบเราคือขายกันเป็นทีมระโยงระยางกันลงมาโดยเอาของของเจ้านี้มาขายเนี่ย
ประมาณสักเป็นพันไหมคะ?

เขาเอาอย่างนี้ก่อนนะบริษัทนี้เขาตั้งมานานหรือยัง

หนูรู้จักน่าจะประมาณห้าปีที่แล้ว

ค่ะแล้วก็ติดตามมาเรื่อยก็ยังไม่ได้ขาย
ทีนี้เมื่อปีที่แล้วก็คือเริ่มมาสนใจในตัวผลิตภัณฑ์เซรั่มทาน่า
ก็เลยเริ่มสมัครเป็นตัวแทนจากวันนั้นมา
เราเป็นตัวแทนขายอะไรไปแล้วบ้างคะ

ทุกตัวค่ะพี่ที่ภายใต้ของเขา

ค่ะแต่หนูทุกตัวเลย

กล่องชมพูนี้ที่ติ๊กพูดเมื่อสักครู่นี้คือมันใช้ทำอะไรคะ

แต่ตอนขายเราขายอย่างนี้ ขายอย่างนี้ขายอย่างนี้

สอนแต่งรูปก็เอาไปโพสต์

คนใช้อะเหรอคนใช้คนกินอย่างนี้เหรอ?
ส่วนมากก็มีแต่รูปพวกเราค่ะแต่งกันเอง

กินแล้วผอมแขนขาเรียวเอาลงก่อน

เป็นตัวเซรั่ม เซรั่ม
ค่ะแต่อันนี้มีแต่ซองเพราะว่าขายหมดแล้ว

ก็คือน้องขอคืนมาค่ะแล้วก็เลยขาย

ถ้าต้นทุนใช่ไหมคะ ไม่ค่ะที่ที่ขาย

แล้วมันทำอะไรได้คะเวลาขายลูกค้า

หน้าใสไร้สิวผิวเด้งเด็กภายในเจ็ดวันค่ะ

ก็คือเป็นสบู่หน้าใส

คือเราคุยกันตั้งแต่ก่อนเข้ารายการค่ะคุณผู้ชม
คือติ๊กเนี่ยไฟแลบอะ

แล้วก็มันหลายอย่างคือแบบกดดัน

เข้าใจคือติ๊กเนี่ยเริ่มไปรับของเขามาขายตั้งแต่เดือนไหนคะ

คุณไม่ต้องบอกตัวเลขพี่ก็ได้หรืออยากจะบอกแล้วแต่
คุณทำเงินได้เยอะไหมตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วจนกระทั่งมีข่าว
ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่งมีข่าวนะคะ
ก็ประมาณเกือบสี่แสน
โอ้โหมัน คือมันก็ดูมันหอมแล้วมันก็หวานนะ เข้าใจเลย เออ

พอเรารู้ปุ๊บเราติดต่อบริษัทไปเขาให้คำตอบว่าอะไร
ก็คือติดตัวกับเจ้าของบริษัทแล้วก็เจ้าของแบรนด์
ก็คือเฟิร์นวรรณภาพวงศลอันนี้พูดได้ใช่ไหมคะอืม
ทำไมไม่ถามก่อนพูดล่ะพูดได้สิอยู่ในข่าว
ทีนี้ก็คือไปถามเขาก็บอกว่ายังขายได้ขายได้จนเป็นกระแสแรง
พอเพจเพจเล่นไปปุ๊บว่าขายไม่ได้แล้วก็ออกข่าวสื่อต่างๆว่า
ผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ค่ะพี่มันแล้วทีนี้คือว่าหนูก็เลยทักไปเลยว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ทีนี้คนที่ขายในทีมในสายเราเนี่ยก็เริ่มแบบไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
ดิลเลอร์เขาใช้คำว่าใครไม่ไปต่อดีดตัวเองออกไปค่ะ
จะมีกลุ่มไลน์ค่ะพี่คำนี้เป็นคำที่เจ็บมาก
ใครไม่ไปต่อดีดตัวเองออกไปค่ะ ก็คือลบตัวเองออกไปจากห้องนั้น
แล้วก็ใครไม่ไปต่อดีดออกไปแล้วก็ทักก่อนสี่ทุ่มนะคะ
ถ้าไม่ทักก็คือลบค่ะใครไปต่อทักเงาะมาค่ะ
เดี๋ยวเงาะจะพาไปอยู่อีกห้องนึงเป็นห้องใหม่เพื่อรอการเคมสินค้าจากแม่
ไม่ได้คืนเงินนะคะแล้วพอทักไปว่าการเคมการขอคืนเงินอะไรอย่างนี้
คนที่ออกไปแล้วลงชื่อเป็นผู้เสียหายแล้วแจ้งความเงาะบอกว่า
บริษัทไม่รับเคมและไม่รับคืนเงินค่ะเงาะพูดอย่างนี้เลย
เงาะเป็นคนพูดเองเงาะเป็นคนพิมพ์มาเอง
เพราะฉะนั้นจนถึงตอนนี้เท่ากับว่าเราถูกดีดออกแล้ว
หนูออกตั้งแต่วันแรกค่ะพี่ไม่ต้องไม่ต้องดีดหนูไปเอง

แล้วก็คือติ๊กเนี่ยก็ตัดสินใจเดินหน้าคือสู้แจ้งความเอาผิด กับแม่แต้ว
แล้วก็มีอีกคนอีกร้อยกว่าคนที่อยู่ข้างหลัง
อันนี้คือลักษณะหนึ่งส่วนฝากนี้ค่ะเป็นอีกแบบ
ทั้งสองคนค่ะทั้งเกดแล้วก็อีฟเนี่ยไม่ได้รับของเขามาเลยใช่ไหม

เรามียี่ห้อของเราเองเราผลิตแบรนด์ของเราเอง

เอาเกรดก่อนค่ะมามาเจอมาปะกันได้ยังไงคะกับบริษัทนี้ค่ะ
ก็คือเกดเห็นเขาโฆษณาใน เฟซบุ๊ก ว่าเขามีโรงงาน รับผลิต โรงงาน ร้อยห้าสิบ ล้าน อืม อืม

เราก็รู้สึกว่าฉันอยากจะทำแบรนด์เนี่ยทำกับเขาดีกว่า
แล้ววันนั้นประจวบกับว่าเขาโพสต์ว่ารับผลิตน้ำชงเจ้าสุดท้าย

พี่เฟิร์นหนูอยากทำเป็นน้ำชงค่ะ อกฟูรูฟิต
ได้สิเกรดเดี๋ยวคุยราคากันก็มีการตกลงราคา
แล้วก็นัดเราเข้าไปจ่ายเงินเอาเงินสดไปจ่ายที่ออฟฟิศเขา
ฮะเดี๋ยวนะตั้งแต่คุณทักคุณไปหาเขาแล้วคุณจ่ายเงิน

ก็เร็วค่ะสองประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือแบบอยากทำมาก
หนูไม่คุยกับเขาแบบยาวขอดูจดทะเบียนขอดูไม่ ไม่ค่ะ
คือเราเชื่อว่าเขามีโรงงานเพราะว่าเขาเคยถ่ายแบบ
ถ่ายแปลนถ่ายสินค้าตัวอื่นที่เขาผลิต
แล้วก็ไม่ใช่แค่เราไงคือเขาผลิตก่อนหน้านี้ก็มี
เราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือเขาดูแบบว่าเออดูเป็นเจ้าแม่
ดูน่าเชื่อถือเราอยากฝากแบรนด์เราเอาไว้ให้เขาทำอย่างนี้
แล้วตอนก่อนที่จะเจอเขาเนี่ยนะคะเกรดเคยไปผลิตที่โรงงานอื่นมาก่อนนี้แล้วไหมคะ

ก็เขารับผลิตน้ำชงเจ้าสุดท้ายหนูจำได้
คำว่าเจ้าสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่หนูแบบว่าไม่ได้แล้วต้องเป็นฉันเท่านั้น

ล็อตแรกประมาณกันยาค่ะ

มีล็อตสองค่ะล็อตแรกคือขายดีมาก
ออกมาแปดหมื่นกล่องหมดเกลี้ยง

รีบติดต่อเขาแล้วทำล็อตสองทันที

ก็ล็อตสองจะเป็นช่วงมกราค่ะ

ไม่ค่ะล็อตสองคือล็อตที่หนูมีปัญหา

บริษัทที่เราไปจ้างผลิตมีปัญหา
ก็คือช่วงช่วงประมาณต้นต้นปีเนี่ย

เป็นเพจที่แบบว่าเอาเรื่องเกี่ยวกับ
ผู้บริโภคอะไรอย่างนี้มาเผยแพร่
แล้วลูกค้าเราเป็นลูกเพจดอกจิก

อ้าวคุณฟิตยกซดของคุณเนี่ย

เราก็แบบหน้าชาพี่เราไม่เคยเช็คเลย

แคปให้ดูเขาก็ตอบกลับมาว่า
เออเดี๋ยวพี่ขอเวลาหาคำตอบดีๆก่อนนะ

ลูกค้าเดี๋ยวเกดขอโอนเงินคืนนะน่าจะ
เป็นการเข้าใจผิดเรื่องสินค้า
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือตัดสินใจกันว่า

แล้วตั้งแต่ที่เริ่มต้นมีปัญหาเราถามเขาไปเนี่ยนะคะ

มีการพูดคุยกันหลังจากวันที่เราประกาศว่า
เรายุติการผลิตขอรับคืนสินค้าทั้งหมดจากตัวแทนเรา

แล้วยินดีชดใช้เงินให้เขา

เอาแล้วเกดไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเขาเลยเหรอ?

เกดเหมือนเกดก็สมรู้ร่วมคิดกับพี่นะ

หนูจะไปรู้หรอกว่าโรงงานไม่มีจริงแล้วมาสวมเลขกับหนู

แล้วจนถึงตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เจอกันตั้งแต่

ละคนทำเงินมาพอสมควรทำเงินมาพอสมควร

อีฟก็ทำอย่างอื่นของตัวเองมาก่อนหน้านี้
แล้วหนูเอาอะไรไปผลิตกับบริษัทนี้คะ

แต่ของอีฟจะก่อนหน้านั้นสักพักหนึ่งของอีฟจะช่วงกุมภา
ประมาณว่ารับผลิตสินค้าอาหารเสริมนู่นนี่โน่น
และอีฟไม่เคยจับอาหารเสริมเลย
เราคิดแล้วว่าเฮ้ยเราดูจากโปรไฟล์เขาดีโปรไฟล์เขาดีมาก

คือหนูก็เป็นเด็กที่ก็อยากมีเงินอะเนาะ
เราก็อยากมีช่วยที่บ้านช่วยอะไรเพราะหนูเรียนอยู่
แล้วก็เห็นเหมือนพี่เกดเลยแนวเดียวกันเลย

ใช่เห็นเขารวยแล้วเขาก็มีการลงว่าเขามีโรงงานนะ
มีถ่ายรูปสินค้าเวลาผลิตลง

อยากทำอยากผลิตอาหารเสริมค่ะ ค่ะ
พอเสร็จก็เขาก็บอกเดี๋ยวเข้ามาคุยกันนะ
เขาก็รอเขาช่วงนั้นเขาไปต่างประเทศก็รอเขากลับมา

ถึงจะแบบตัดสินใจว่าโอเคแล้ว
ก็เข้าไปคุยเข้าไปคุยก็สั่งก่อนเลยหมื่นกล่อง

แต่วางเงินประมาณเมษา

ถ้า ไปก่อนหนูผลิตกับเขากี่ล็อตแล้วคะ ไปไปก่อน

ช่วงเนี่ยเมื่อสักเดือนที่แล้วนี้ใช่ไหมคะ

แล้วหนูถามเขาได้คำตอบไหมคะว่าอะไรอย่างไร ได้แบบบ่ายเบี่ยง
แล้วเขาร่วมรับผิดชอบหรือยังไงคุยกันว่ายังไงคะอีฟ
หนูต้องเป็นคนตามเอง ต้องคอยตามตลอด ไม่มีการแบบทักหาหนูก่อนเลยอืม
ซึ่งบางทีหนูถามไปสามสี่วันได้คำตอบทีหนูก็ท้ออะพี่
แบบเออทำไมเขาถึงแบบไม่ช่วยเรามากกว่านี้วะประมาณนี้
แล้วเขาแบบมีมา เหมือนกับแบบอย่างน้อยให้คำปรึกษาหรือชี้แจงอะไรที่เราจะเอาไปบอก
ต้องมีแต่เราถามค่ะเราต้องถาม
คำชี้แจงเขาคืออะไรคะอีฟ เดี๋ยวพี่ไปถามฝ่ายอื่นก่อนนะเดี๋ยวพี่มาบอก
อีฟเนี่ยเวลาคุยคุยกับคนชื่ออะไรคะ หนูคุยกับฝ่ายอาดีเขาค่ะ
เป็นอาดีเขาบ้างแล้วก็คุณเฟิร์นบ้าง ฝ่ายวิจัยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ฝ่ายวิจัยและพัฒนาใช่ไหม ตัวคุณเฟิร์นบ้างแล้วก็อีกคนนึงบ้าง ใช่
แล้วส่วนเกรดล่ะคะ คุยในไลน์กลุ่มค่ะ
คนของเขามีสามสี่คนแต่ไม่มีใครตอบคำถามได้
คุณผู้ชมอยากให้มานั่งบรรยากาศดิฉันตรงนี้จังเลยคือสีหน้ากับแววตาแต่ละคนที่เล่านี่แบบ
คือพร้อมมากคุณผู้ชมคือพร้อมจะเป็นคดีมากนะคะ
แล้วก็รวมตัวกันไปที่กองปราบ แต่ทีนี้รายละเอียดมันต้องมีอีกเยอะ ครับ
เพราะกองปราบตอนนี้งานไปกองเต็มเลยนะคะอันนี้ก็เข้าไปอีกต้องไม่รู้เท่าไหร่
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเอาอย่างนี้ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงเขาไม่ได้เพิ่งเป็นข่าวนะ
คือไม่ใช่คือเขาเพิ่งเป็นข่าวเรื่องนี้แต่เขาไม่ใช่เพิ่งดัง
เขาดังมาตั้งนานแล้วดังขนาดมีเหมือนดารา นักแสดงคนดังเนี่ย
ก็เข้ามาเหมือนกับร่วมเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาด้วย
อันนี้หรือเปล่าที่เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นการการันตีว่า
เจ้านี้ไว้ใจได้แล้วปล่อยกันแบบไหนมันหลุดมันรั่วมันโหวตรงไหนคะ
ที่ทำให้สามารถยืนระยะมาได้ตั้งหลายปีกว่าที่จะมีคนเอาเรื่องนี้ออกมาแฉสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะทางอย.มีการแถลงมาแล้วนะคะ
ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้ที่ผลิตเนี่ยนะคะ
คือมันมีในหลายลักษณะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ

เรื่องของฉลากนะคะเรื่องไม่ได้รับอนุญาตในการผลิตเพื่อขาย
จำหน่ายอาหารปลอมแล้วก็โฆษณาเกินจริง
เรียนสรุปแบบนี้ถูกนะ เหมือนกันกับเครื่องสำอาง
ผลิตภัณฑ์ประเภทกลุ่มเครื่องสำอางก็เรื่องฉลากเหมือนกัน
สลากไม่ถูกต้องไม่ครบคือลักษณะคล้ายกันทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นแปลว่าสิ่งที่น้องเอาออกมาอย่างสองคนนี้ทำแบรนด์เองไปจ้างเขาผลิต
ก็ขายไม่ได้แล้วต้องชดใช้ลูกค้าตัวเองรับไปเอง

ตอนนี้เงินอยู่ที่เขาใช่ไหมคะอยู่สามสิบล้านสามหมื่น

ก็ดำเนินการค่ะ หนูก็โดนตัวแทนเล่นมาเหมือนกัน
ใช่แต่ในส่วนของเราก็คือเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไป

ไม่ร่วมช่วยหรืออะไรเลยใช่ไหมแม้กระทั่งการชี้แจงใดใช่ไหม
ไม่ค่ะเขาไม่คืน
ตอนที่เจอตอนนั้นทำยังไงเราจัดการกับปัญหายังไง

เงียบเงียบแล้วก็ร้องไห้

คือเกดเป็นแม่ทีมนมเขา

แล้วเราก็เจอปัญหาเดียวกันอยู่เราก็เลยรู้ว่าแบบเด็กมันไม่ได้หนีไง

คืออยู่ในสภาพยังไงกันช่วงที่ผ่านมา
มันอยากพูดนะพี่แต่มันไม่รู้จะพูดอะไร

เอาคำเอาคำไหนมาบรรยายอารมณ์ไม่ถูกเลยค่ะ
คือมันแบบเจ็บจุกเครียดกดดัน มันไม่เคยเจออะ มันยิ่งกว่าโดนหักหลังอะ
มันไม่รู้มันความรู้สึกมันแบบเฮ้ย เจออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย

พอเขารู้ก็เขาก็เสียใจแหละ
เราพูดกับลูกค้าเรายังไงคะอีฟตอนนั้น

เราคิดอะไรบ้างจัดการปัญหายังไงบ้าง
ก็เราก็ได้แต่เงียบเพราะหนูยังไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไร
คือเราอยากอธิบายเราอยากบอกในสิ่งที่เราพูด
แต่เราก็แบบเราก็โดนข่มขู่มาเหมือนกันอะไรอย่างนี้
จนแบบว่าพี่เกดก็มาบอกว่าเอออีมึงต้องสู้นะมึงต้องลุกนะอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นนี่ที่หายเงียบไปเดือนหนึ่งเนี่ยคือหนูทำอะไรอยู่ลูก
หนูก็หาคนช่วยหาทนายปรึกษาผู้ใหญ่
ระหว่างที่เราหายคือเราไม่ได้อยู่นอนอยู่เฉยนะ
เราก็เหมือนหาว่าใครจะช่วยเราได้บ้าง
พอที่จะมีความรู้ที่จะแบบว่าเออมาช่วยเราตรงนี้ได้บ้าง
เพราะว่าเรื่องเรามันก็ค่อนข้างใหญ่ใหญ่มาก
คือใหญ่มันใหญ่จนที่หนูแก้ปัญหาเองไม่ได้

กว่าแล้วนะพี่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปสมัครงานที่ไหนนะจ

แต่เขาแสดงว่าหนูทำธุรกิจมาตั้งแต่ยังระหว่างเรียนใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดก็ทำแหละแล้วก็

ดิฉันยังเลือกที่เรียนอยู่เลยอะ นี่ยังขอเงินพ่อแม่อยู่เลยนะ
อันนี้คือเลือกที่จะเงียบไปคือเงียบไปเพราะไม่รู้จะตอบยังไง
ไม่รู้จะแก้ยังไง ใช่เพราะว่าเราเงียบในช่วงที่เราเงียบ
เราก็หาวิธีแก้ปัญหาอยู่ คือมันเหมือนมันมีทางออกหลายทางอะพี่อืม
แต่หนูมันพอจะออกทางนี้มันตันพอทางนี้มันตันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยเลือกที่จะเงียบก่อนเลือกที่จะแบบว่าเออคิด
ช่วงนั้นก็คิดตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยทำไงดีวะ เออทำยังไงดี
คือเราก็อย่างให้ในส่วนของหนูอะอย่างในส่วนของพี่เกด
พี่ไก่จะคืนตัวแทนถูกไหมคะแต่ในส่วนของหนูอะ
หนูไม่มีคืนตัวแทนเลยนะเพราะเงินเราจะอยู่ที่เขาทั้งหมด
ทั้งหมดในชีวิตเลย ใช่ทำให้เราแบบว่า คือเราก็อยากอธิบายให้เขาฟังว่า
เออเงินเราอยู่ที่ไหนเงินเราอยู่ยังไงแต่ว่าด้วยเราก็โดน
ทางนั้นว่ามาเหมือนกันทำให้แบบมันเหมือนแบบ
จะพูดทางนี้ก็ไม่ได้จะพูดทางนั้นก็ไม่ได้อย่างนี้
อืมจะมีพี่เกดที่หนูโทรไปแบบบ่อยที่สุดว่าแบบเอ้ยมันเป็นแบบนี้นะ
มันเป็นแบบนี้นะเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยว่าหนู
จะว่าแบบเอออีฟออกมาพูดได้แล้วนะอะไรคือให้หนูฮึดอะ
อ่าเพราะหนูก็แย่แย่มาก แล้วเกดอะคะตอนนั้นเรายังไง
ก็ตอนที่เกดตัดสินใจว่าเกดจะไม่ทำต่อเกดคุยกับ คุยกับตัวแทน
คุยกับตัวแทนหลักก่อนว่าเออเนี่ยปัญหาที่เราเจอมันใหญ่นะ
แล้วเราไม่สามารถที่จะแบกได้ มันคือความรู้สึกของตัวแทนทั้งหมดที่มี
มีความเชื่อมั่นกับสินค้าเรา กับกับตัวเรา ถ้าเราขายทั้งที่รู้ว่ามันผิด อืม
ความเชื่อมั่นทั้งหมดที่เราสะสมมามันพังไปกับสิ่งนี้เลย แต่ถ้าเราเลือก
ที่จะแบบเออเอาเงินทั้งหมดที่เราตั้งใจว่าเนี่ยเราจะปลูกบ้าน
ให้พ่อ เอาไปจ่ายเขาก่อน แล้วเรามาสู้กับเราเอง สู้กับปัญหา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
เขาให้เราออกไปเจอพี่ในขณะที่หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้เงินคืนครบเปล่า
เขาบอกคืนครบมีเซ็นสัญญา
ก็เลยถามว่าสัญญาเนี่ยคือสัญญาอะไร
ถ่ายให้ดูก่อนได้ไหมเพราะเราอยู่ไกลเราอยู่ราชบุรี อืม

แล้วบอกเอาได้งั้นเราไปเจอกันที่นักข่าวต่อหน้านักข่าว
แต่ไม่มีการบันทึกภาพก็ได้แต่คุณเอาเงินมาคืนอะ

เขาก็ไม่เอาเขาบอกไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีนักข่าว
ก็เลยบอกงั้นขอดูแค่สัญญาก่อนแล้วเดี๋ยวจะไป
จะนัดเจอที่ไหนก็ได้แต่ขอดูสัญญาไม่ให้ดู
ขอปิดท้ายช่วงที่สองที่ทนายเอกค่ะ คือเดี๋ยวนะ ครับ
พอเขารู้ว่าคุณเป็นทนายให้กับคนจำนวนมหือมาขนาดนี้แล้ว

มีแต่ผู้เสียหายติดต่อมา ติดต่อมาทั้งวันทั้งคืน
ซึ่งจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยยังไงคดีนี้ถือว่ากองปราบรับยังคะ?

เมื่อวานไปเนี่ยมันยังมีคนมาเจรจาขอยุติคดีที่ชั้นสอง

ไม่รู้เขาไม่ได้เรียกผมไปคุยเขาเรียกคนอื่นไปคุย
แล้วเขาก็บันทึกภาพบันทึกเสียงมาให้ผมฟัง
ผมก็เลยไปที่กองปราบเมื่อเช้าว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจริงไหม

ยุคสมัยของพลตำรวจตรีไม
ตรีเนี่ยไม่มีเด็ดขาด และคดีนี้ยังไงก็ต้องดำ อืม
นินคดี อืม แต่ว่ารู้ไหมคะมีใครพยายามจะเจรจาอะไรเมื่อวานกันที่กองปราบรู้ไหมคะ รู้ผ่านเพจค่ะ รู้ผ่านเพจเหมือนกันค่ะ คือเขาจะเจรจาทีละคน
ใช่ไหม ไม่ไม่ อันนี้เขาไม่ได้ไม่ได้หลังจากที่เราไปแจ้งความไม่มีติดต่อกลับมาเลยค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอันนี้อีกรูปแบบหนึ่งคืออันนี้เงินไปกองอยู่ที่บริษัทคำชี้แจงไม่ได้เงินไปกองอยู่ที่เขารับไปก่อนคือตัวแทนข้างใต้เราเนี่ยเราต้องรับไปก่อน

อันเนี้ย คือขายในช่วงระยะไม่กี่เดือนเนี่ยได้เงินหลายแสนคำถามคือณตอนนี้ต้องรับผิดชอบอะไรบ้างแล้วทางออกทางออกได้อะไรบ้างที่กองปราบแนะนำหรือศูนย์คือต้องศูนย์หรือว่าฟ้องเอาผิดอะไรได้บ้างเพราะว่าคนที่อยู่ในลักษณะของผู้บริหารของบริษัทเองก็ จริงๆก็เหมือนไม่ได้หายตัวไปไหนนะเหมือนจะ
ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ฉันย้ำอีกครั้งนะคะคือเราโทรไปที่อย.เช่นเดียวกันอย.เนี่ยก็คือยังยืนยันการให้ข่าวตามที่ออกมาเป็นข่าวแล้วก็คือทุกอย่างที่เขาผลิตเนี่ยผิดหมดนะตามนี้ถูกต้องนะคะเอก

แต่สมมุติว่าถ้าอยากชี้แจงในรายการเราติดต่อกลับมา เราให้พื้นที่ชี้แจงเหมือนกัน จะได้มาดูกันทีละรายการว่าที่อย.บอก หรือหลักฐานที่ลูกทีม หรือคนที่ทำงานกับบริษัทคุณมีเนี่ยมันไม่ตรงกับที่คุณมีอย่างไร แล้วจะชี้แจงอย่างไร เพราะตอนนี้ทุกคนต้องการคำตอบใช่ไหมคะเขายังไม่ไปไหนถูกไหมยังไม่หนีไปไหนถูกไหมคะเพราะเห็นอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่เลยใช่ไหมคะ เมื่อวานโทรมายังเป็นเบอร์ประเทศไทยนะ อ่าแล้ว
จนถึงตอนนี้คุณค่ะ คุณติ๊ก ติ๊กนี่ระหว่างโฆษณานี่โอ้โหไฟแลบมากติ๊กตอนนี้ติ๊กเอายังไง ติ๊กต้องการแค่ไหนต้องการอะไรจากบริษัทลองพูดแทนคนอื่นๆในทีมเลยค่ะ
ก็ต้องการเลยคือเงินคืนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
พอจ่ายจ่ายเต็มร้อยโอนโอนเต็มร้อย

แต่พอเกิดปัญหามาอย่างนี้จะทยอยจ่าย
เฮ้ยอะไรไม่ใช่ไม่เอาไม่ไหว
เคยยื่นข้อเสนอมาไหมว่าพี่ให้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เคยยื่น ยื่นค่ะเมื่อคืนก็มี
คือหนูขอใช้คำว่ามันเป็นตักกะของเขาแล้วกัน
มันเป็นความคิดของเขาคือว่ารอบแรกนะคะคืนก่อน

ซึ่งหนูก็งงว่ามันเป็นหลักการอะไร

แต่ตัวหนูหนูเข้าใจแค่ว่าตอนหนูจ่ายหนูจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนหนูคืนก็ขอคืนร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นพอ

แล้วมันมีทีท่าว่ามันจะได้คืนไหมคะ?
ก็ถ้านะตอนนี้เขายังไม่ออกมาชี้แจงแถลงใด

ก็มีแต่แค่การเคมเคม
ถ้าตอนนี้ในความคิดหนูก็คือเขายังไม่คืน

ชื่อสองสามท่านที่อยู่ในข่าว
มีใครได้คุยไหมหรือตอบไลน์อะไรกันไหม?

ไลน์กรุ๊ปเงียบหมดเลยเหรอ โทรไปเจอไหม ค่ะ ค่ะ ไม่ติดค่ะ
Inbox ไปไหมคะแบบพิมพ์ข้อความไปไหมทาง เฟซบุ๊ก ทางไลน์มีอะไร
แต่อย่างของเขาสองคนนี่คือเป็นเจ้าของแบรนด์อย่างของหนูเนี่ยมันต้องติดต่อไปเป็นขั้นๆไงพี่
ใช่ ขอคำถามหนึ่งจากติ๊กสมมุติเขานั่งตรงนี้จะถามเขาเรื่องอะไรบ้าง
ขอคำถามที่เด็ดที่สุดคำถามเดียวที่เราอยากรู้
แม่คะแม่เงินไปไหน

เผื่อได้คุยกับเขาต้องแม่คะแม่ด้วยเหรอทำไมต้องเรียกแม่
ก็เขาเรียกแม่กันหนูก็ให้เกียรติก็ยังเรียกแม่
แม่คะแม่เงินไปไหน
เรื่องอื่นฉลากผิดอะไรตอนนี้ก็คือแม่จะแก้จะอะไร
ไม่ต้องแก้ค่ะแม่เก็บคืนไปแล้วเอาเงินหนูคืนมา
คือหนูหมดความเชื่อมั่นกับแบรนด์คุณ

ไม่อยากขายแบรนด์คุณแต่จะไปขายแบรนด์อื่นที่มีรายได้เหมือนกัน
แต่ตอนนี้หมดความเชื่อมั่นก็คือแม่คะแม่เงินไปไหน
เอาไปจ่ายแล้วแม่ไปกองถ่ายรูปตอนนี้ไปไหนเอามาคืนค่ะ
ขอแค่นั้นพอจริงเพื่อทุกคนเลยทีมหนูลำบาก
เงินที่เขากองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเชื่อมั่นในเขาใช่ไหม?

อีฟค่ะอีฟถ้าสมมุตินั่งอยู่ตรงหน้ากันจะถามอะไรคะ

หนูก็คงพูดกับเขาดีว่าขอเงินคืน
เพราะหนูได้มีการติดต่อไปหลายครั้งมาก
ตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภาไล่มาเรื่อยๆ

มันขายไม่ได้แล้ว มันเป็นสินค้าที่ผิดทั้งหมด
กองเต็มโกดังหนูเลยเยอะมาก
แล้วก็มีเงินส่วนที่เหลือกับเขาอีก
ซึ่งตรงนี้หนูขอติดต่อไปขอเงินคืนแล้ว
เขาก็บอกว่าพี่สั่งสารล็อตใหม่ไปแล้ว

ซึ่งแบบหนูก็ไม่เคยเห็นสารเหล่านั้น
ว่ามีจริงไหมว่าอะไรยังไง

หนูก็อยากไปแก้ปัญหากับตัวแทนของหนู
คือหนูก็เสียคนไปมากแล้วเหมือนกัน

ของเกดนะคะ เนื่องจากว่า
ที่เขาอะเป็นเงินเก็บของเราทั้งหมด แล้วเราแก้ปัญหาตัวแทนไปหมดแล้ว แก้ปัญหากับลูกค้าตัวแทนไปหมดแล้ว ตรงเนี้ยคือเงินที่หนูจะสร้างบ้านให้ครอบครัวหนูอะ พี่เอาเงินหนูไปมีความ

หนูว่าพี่น่าจะมีความสุขมากกว่านะ อืม เอ่อนี่เรายังไม่ได้สาวไปถึงว่าตกลงวัตถุดิบ ในหรือนอกประเทศเข้ามาถูกหรือผิด ครับ
เอามาจากต่างประเทศนะคะได้รับการนำเข้าโดยผ่านไม่ผ่านอะไรไม่รู้ยังไม่ถึง
และยังไม่ได้คุยอีกมุมหนึ่งคือมุมของคนที่ซื้อของไปใช้ผ่านตัวแทน
ลักษณะของคนที่จ้างผลิตว่าไปเป็นอันตรายมีผลกระทบอะไรอย่างไร
นี่ยังไม่ได้มีเวลาคุยกันสองมุมนี้เลยนะ
อันนี้คือผู้เสียหายในลักษณะของคนที่จ้างเขาผลิตและเอาสินค้าเข้าไปขาย

มีคนจำนวนมากไหมที่ใช้ของกินของเขาแล้วมันมีผล
มีครับ ก็มีมารวมตัวกันแล้วใช่ไหมค

แล้วมีลักษณะคนไปถามหาไหมคะว่าต้นทางวัตถุดิบมันมาจากไหน

พ่อแม่ของคนที่กินแล้วมีผลมาถามว่าอีฟคนไหน

เอางี้ได้ไหมค้างคากันไว้ก่อนได้ไหมทนายรณรงค์เดี๋ยวคืบหน้ามาอีก
เรียนขอย้ำนะคะว่าเราเปิดพื้นที่ให้กับทางบริษัทนะคะ

ถ้าไม่อยากมาเจอกันนะมาเจอดิฉันคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองถามให้นะคะ
ย้ำนะคะถ้าจะมาติดต่อกลับมายังอยากจะถามเหมือนเดิมนะคะ
ก็จะถามกันแบบนี้แหละค่ะว่าตกลงยังไงคะ
แจ้งยังไงเงินเขาอยู่ไหนสินค้าวัตถุดิบมาจากอะไร
ผลิตแล้วตกลงเนี่ยถูกไม่ถูกอย่างไร

วันนี้หมดเวลาของรายการยังไงคิดว่าน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ขอบคุณทั้งสี่ท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์มาสองทุ่มสิบสองนาทีนะคะ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ